ได้พิธีกรสามคนสุดแซ่บจริงเลยนะคะ
เริ่มกันที่คุณหญิงรัฐาดีกว่านะคะก็มีประเด็นหลากหลายเนาะ
เวอร์ชันที่คุณหญิงเป็นหนึ่งในสมาชิกในตอนนั้น
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวของหญิงเองเนี่ยเผยกับสื่อนะ
หญิงเองก็ได้ให้กำลังใจผ่านแก้มไปถึงน้องทุกคนเลย

เพราะว่าเพลงสามารถเปลี่ยนไปได้ตามยุคตามสมัย
อย่าไปยึดติดกันเขาว่างั้น
ส่วนแพลนแต่งงานค่ะหลังถูกแฟนนุ่มต้น
คุณเซอร์ไพรส์นี่
บรรยากาศ หลายคนพูดถึงมันดูแบบเรียบคลิปนี้เนาะโอ้
แต่ว่ามันแบบความรักอะด้วยความจริงใจ ใช่อิ่มเอิมใจ
ก็เลยคนนี้แหละเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงนะคะ
เธอก็อัปเดตงานให้ฟังนะ
ว่าตอนนี้จัดงานไปแล้วบางส่วน
แต่ว่าเรื่องเลิกดีนั้นก็กำลังจัดการอยู่ค่ะ
เดี๋ยวรอดูโควิดนิดนึงแล้วกัน ไปฟังเสียง กันค่ะ ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าเรื่องแต่งงานมันจะเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาตลอด
เรารู้สึกว่ามันคือการกระทำที่มันมากกว่าคำพูดแล้ว
เราเลยรู้สึกว่าเออเขาเขาแบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนให้เกียรติเราอะไร
ได้เลิกค่ะแต่ว่าก็ หมอดูก็ยังไม่ให้บอกเลิกเป๊ะ
แล้วก็บวกกับบวกกับเรื่องโควิดด้วยค่ะ
แต่ว่าสถานที่ได้แล้วประมาณ กลางกลางปีไปแล้วค่ะ
เลยพฤษภาไปแล้วตอนแรกแพลนกันว่าอยากจะพฤษภา

ก็เลยเราก็เลยผลัดออกไปอีกสักสองสามเดือนอะไรอย่างนี้ค่ะ
พิธีกรรายการนี้เขามีความรักนะ

คุณเกรสการเก้าคนนี้โอ้ยแฟนหนุ่มเขาคุณนิก
คุณนิกหล่อมาก คือเมื่อวานที่ฉันไปเนี่ยฉัน
ก็แซวบอกว่าเธอฉันเห็นวันเกิดเธอเนี่ย
นางบอกว่าเนี่ยถ้าเจอพี่นักข่าว
ก็ให้หอมเหมือนกันเรียงคิวมาเลยเกรทบอกแบบนี้ เขาสปอร์ตคราวที่แล้ว

วาเลนไทน์ปีนี้อย่าให้พล่องนะจ๊ะว่าไงจ๊ะเกรซ

อีกสองวันยังหาที่ลงไม่ได้เลย
ยังไม่รู้เลยว่าจะไปกินข้าวที่ไหนก็บอกเขาเลยว่า
ถ้าไม่กินที่ไหนถ้าไม่หามาหาที่กินไม่ได้
ก็มานั่งกินชาบูกันที่บ้านดิฉัน
กินชาบูกันที่บ้านดิฉัน

อ่า ฮันแน่ฮันแน่

อนาคตก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไป

ตอนนี้ก็ยังสนุกสนานกับการทำงานอยู่
โบ๊ะบะนะคะ ก็รอติดตามแล้วกันนะคะกับจัดจ้านย่านวิ

เพลงเนี่ยหดรายได้นะหายเขาบอก

โชว์ตัวเป็นหลักอะ ใช่คุณผู้ชมค่ะ

ออกมาใช้แล้วช่วงนี้ซึ่งเจ้าตัว

โควิดเหรอคะ โอ้โหนี่
เลยว่าเอาบุญเก่ามากินแล้วค่ะ

แทะฝาบ้านกินแล้ว อู้พี่อู้พี่เยอะเยอะเยอะคุณพี่

มีสติมากขึ้น อยู่ยาวๆบุญเก่าที่เรามีมันจะอยู่ หมดบุญค่ะก็
คือบอกตรงว่าของหมดตรงนี้เออ แหม

เสียงสูงเลยไม่มี
สงสัยและไม่มีเสียงสูง ยายหญิงยายหญิง สูงเท่าไหร่

ตรงนั้นแหละค่ะ โอ้นะคะ โป๊ะแตก

ใครไม่จัดเราจัดแน่นอนค่ะ